พาไปกินน้ำแข็งใสที่มันเป็นลักษณะปั้นให้เป็นรูปสัตว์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

คือน้ำแข็งที่ได้รับความสนใจจากลูกค้ามากมาย
จริงแล้วเนี่ยเป็นร้านรถเข็นธรรมดาธรรมดานะคะ
คุณลุงคุณลุงขายน้ำแข็งใสเนี่ยนะคะขายมานานแล้วแหละ
ลุงบอกว่าน้ำแข็งใสลักษณะแบบนี้หากินยากนะ

อย่างป้าเขาแค่เอาถ้วยมาโปะเป็นกลมใช่ไหม
แต่สิ่งที่ว้าวมากกว่านั้นก็คือ
คุณลุงเนี่ยเขาสามารถปั้นเป็นสรรพสัตว์ได้ต่างนั้น
อุ้ยคุณ เขางอได้ด้วยงอให้เป็นหางโค้งๆอะ
นี่เขาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัว จริง

อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าคุณอยากได้ตัวอะไรสัตว์แบบไหน
บอกคุณลุงคุณลุงทำให้ได้หมดเลยนะคะ
แล้วคุณลุงใส่ใจในรายละเอียด
มีหนวดมีเขี้ยวมีหางมีเขาตรงไหน

แล้วก็ตกแต่งสีสันด้วยน้ำหวาน
ราดลงไปใครชอบสีอะไรก็บอกคุณลุง
อย่างตัวที่เห็นนี้ไม่ต้องจินตนาการกันแล้ว
บอกเลยละกันมันคือก๊อซิล่า

เหมือนมังกรมังกรที่เชิดไป ประมาณนี้แหละ เอามังกรก็ได้เอาว่าไป แล้วแต่นะคุณผู้ชม
ซึ่งทางเจ้าของคลิปช่องหญิงจินนี่เนี่ย

โอ้โหเห็นอย่างนี้คิวยาวนะคะคุณ
แต่เธอเนี่ยประทับใจมาก

แล้วที่รอได้รอดีเพราะราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วยิ่งร้อนนะคุณนะโอ้ โหหาซื้อน้ำแข็งใส่กินนี่มันฉ่ำใจจริง เออ เออ
ใครที่อยากกินบอกหน่อยว่าอยู่ชนบุรีนะคะ

ชอบใส่สีแดงสีเขียวนะ